ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำทั้งฝากฝั่งพื้นที่อีสานกันบ้างนะครับ

หนองคายมีฝนตกหนักติดต่อกันนะครับ
แล้วก็ทำให้ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
เจ้าหน้าที่ก็ระดมสูบน้ำที่ท่วมออกตัวเมืองนะครับ
ช่วงสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ในพื้นที่จังหวัดน้องคาย

ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันบริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคม
ถนนสายหลักภายในเขตเทศบาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขง
เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงต่ำกว่าปากท่อระบายน้ำแล้ว
จึงทำให้การประบายน้ำสะดวกและรวดเร็ว
ขณะที่ร้านค้าตามถนนประจักษ์ศิลปาคม
ต่างพากันนำกระสอบทรายมาวางไว้หน้าบ้านและร้านค้า
เพื่อเป็นการเตรียมตัวป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมครับ

ทหารรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาล
ร่วมกับต่อชดที่สองสี่สี่และผู้นำชุมชน
เดินเท้าครับลุยน้ำลึกกว่า หนึ่ง เมตร ระยะทางกว่า สามร้อย เมตร
เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม
ทั้งการขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูง
และแจกถุงยางชีพที่บ้านแสนสำราน
เทพมีชัยตำบลหนองเด่นอำเภอบุงคล้า

รวมถึงที่บ้านห้วยเสื่อมใต้
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ประชาชนนะครับ
เช่นเดียวกับทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกบินบุรี
ลงพื้นที่อำเภอกบินบุรีนะครับ
ช่วยเหลือประชาชนขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
เนื่องจากระดับน้ำมีแนวโน้มสูงขึ้นไปเรื่อยที่บริเวณชุมชนท้ายตลาดเก่าอำเภอกบินบุรี
จากได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี
ระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำวันละสองล้านลูกบาทเมตร
และยังมีการเปิดประตูน้ำเพชร ประตูน้ำเพชรเอิมอีกด้วยนะครับ
ส่วนที่เพชรบุรีนะคะแม่น้ำเพชรบุรีไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนเขตเศรษฐกิจในตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูงกว่า สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเลย
และมวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมบริเวณวัดใหญ่สุวรรณาราม
ถนนพงศุริยาซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดเพชรบุรี
สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะบางจุดนั้นน้ำท่วมลึกกว่าหนึ่งเมตร
ส่วนบรรยากาศบริเวณถนนหน้าวัดใหญ่สุวรรณารามมีน้ำท่วมขังบางแห่งสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
ในพื้นที่นำกระสอบทรายมาวางเพิ่มเติมเพื่อเสริมแนวกั้นน้ำเข้าพื้นที่
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าราบเขตเทศบาลเมืองเพชรชบุรีด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้เดินทางลงตรวจดูสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเพชรบุรี
มอบถุงยางชีพให้กับราศดรที่ประสบอุทธกภัย
ซึ่งเป็นรัศดรผู้ที่ประสบภัยตำบลกัดหลวง
และตำบลท่าไม้รวกทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยครัวเรือน
ครับรัฐมนตรีบอกว่าที่ราบรุ่มริมน้ำที่อำเภอท่ายาง

ยังได้รับผลเสียหายจำนวนมากเลยนะครับ
คาดว่าถ้าไม่มีมรสุมในช่วงนี้
ก็จะใช้เวลาในการประบายน้ำออกจากพื้นที่

ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน
เกษตรกรก็ต้องทำกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ